เอาล่ะตอนนี้ถึงเทศกาลจับฉลากของขวัญแล้วใช่ไหม

เขาจับอะไรได้ครับไปดูฮะ
อะไร เฮ้ย ราวตากผ้า เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ดิ ถุงยาง
พริกพริก

เปิดร้านได้เลย แต่
คือมันก็สนุกตรงแกะกล่องนี่แหละของขวัญเนี่ยใช่ไหมคะ
คือหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ่อนเงื่อน
เพราะตอนแรกแกะมาเจอราวกล่องราวตากผ้าก่อน

เป็นอุปกรณ์สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวครับ
มีให้เส้นเล็กเส้นใหญ่กระบวยลูกก๋วยเตี๋ยวถ้วยช้อนแถมเครื่องปรุงให้อีก
ทหารที่อยู่ในคลิปหัวเราะลั่นเลยครับ
ชาวเน็ตบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีปีใหม่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับ
ไปดูไปดูอีกคนพี่ผู้ชายท่านนี้สามารถนะฮะ

ดูถุงซะก่อนดูถุงก็แบรนด์เนมซะแล้วเปิดมาเป็นกล่องน้ำหอมครับ
โอ้ปรากฏว่าแกะกล่องน้ำหอมออกคุณผู้ชมฮะ
ช็อตฟิลครับ
เป็นเอออันนี้จะไปทำอะไรล่ะพี่
ต้อง ต้มยำแล้วล่ะ เออ เครื่องปรุงต้มยำทำต้มยำได้มั้ง นะมีอะไรบ้าง
มีผง นัว แล้วมีซุปก้อน มีพริกขี้หนู มีกระเทียมที่ผมเห็นเนี่ย มีซุปด้วย อ่า
คำนวณดูสักประมาณห้าสิบบาทได้มั้ง ไม่มีมะนาวมามั้งน่ะมะนาวแพง ค่ะ
ปีใหม่นี้มะนาวแพงนะลูกละห้าบาทขึ้นไปนะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบว่าเจอแบบนี้ก็หงายหลังกันเลยทีเดียว
สุดท้ายสุดท้ายกับพี่คนนี้อันนี้หนักกว่าเพราะที่ได้คือกระดาษที่ปริ้นต์ออกมาครับ
ยืนยันว่าฉันส่งแล้วนะ โอ้ แต่ของที่คุณจะได้เนี่ยมันอยู่ระหว่างจัดส่ง วันนี้
เข้าสมัยเลย นะคะ ครับผม นี่แหละครับชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่า
ถ้ามีเก็บเงินปลายทางละเงิบเลยนะ อ่า อย่าเก็บเงินปลายทางสิ
คนบอกว่าขนส่งหยุดยาวปีใหม่กว่าจะได้ของขวัญอีกทีก็กลางปีหน้า
อันนี้ลุ้นสองรอบเลย นะคะ ครับผมอันนี้แซวๆกันนะฮะ